ทีมชาติไทยนะครับที่ลงเล่นที่เวียดนาม

แต่ว่าต้องการแชมป์นี้เพื่อถวาย
แล้วก็ทดสอบทีมด้วยกับผู้เล่นดาวรุ่ง
ต้องเจอบททดสอบจากหลายทีมในอาเซียน
พัฒนาขึ้นมาเฉพาะเกมเมื่อวานที่ตามหลังมาเลเซีย
ก่อนจะพลิกกลับมาชนะและคว้าแชมป์ได้ครับ
มาเลเซียเนี่ยก็ไม่เบานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอัดเวียดนามเจ้าภาพมาในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ทำให้เวียดนามไม่มาตามนัดเหมือนที่บอกไว้ว่าอยากจะเจอไทยในรอบชิงนะครับ
เพราะว่าดูแล้วจากชื่อชั้นดูเป็นเต็งสองเพราะว่า
มิเกโรดิโกคุมทีมแต่มาเลเซีย
คงเส้นคงวาครับช่วงหลังสี่เกมก็ชิงกับไทยนะครับ

โอกาสลุยขึ้นมาลูกนี้แล้วไม่น่าเชื่อครับว่าได้นำหนึ่งศูนย์ครับ
มุมแทบไม่เหลือแต่สุดท้าย ยิงเข้าไปครับ
จากอัลลินนาวีนาทีที่หกแล้วก็ริสวานบาคีนะครับนาทีที่แปด

ก่อนหน้านี้ ยี่สิบหก ครั้งเราชนะทุกนัดนะครับ
จากนั้นไทยบุกอยู่นานครับไล่มา หนึ่งต่อสองจากธนโชติสอดแสวงนะครับ
ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกตามอีกลูกหนึ่งโดนอีกหนึ่งลูกครับนาทียี่สิบสี่
ต่อหนึ่งจากอาวรดินฮาซานนะครับ
แล้วไทยก็บุกอย่างหนักครับโดนนำสามหนึ่งไล่มาครับ
จากมูฮัมหมัดอุสมันบูซา นาที ยี่สิบเจ็ด นะครับ
และก็ลูกนี้เสมอ สามสาม ครับจากเจษฎาชูเดชนาที สามสิบเอ็ด ครับ เสมอ
สามสามครับในช่วงสี่สิบนาทีครับ
ต่อเวลาพิเศษครับ นาทีสามสิบสี่ไทยเอาจนได้ครับ
มาขึ้นนำครั้งแรกของเกมจากรณชัยจูงวงศุกร์นะครับ
คว้าแชมป์อาเซียนสมัย สิบสาม ไปครองนะครับ ส่วนมูฮัมหมัดก็คว้าดาวซัลโวนะครับ
ประตูครับ แล้วก็รายการต่อไปติดตามเชียร์กันต่อนะครับ
ซอลไทยจะเล่นชิงแชมป์เอเชียที่ไต้หวันนะครับ
ตัวแทนจากอาเซียนนะครับที่เล่นในรายการนี้
แล้วก็ใช้ในการคัดเลือกไปเล่นชิงแชมป์เอเชียด้วย
ทีมที่ผ่านเข้าไปคือไทยมาเลเซียเมียนมาแล้วก็เวียดนามครับ